คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปกันต่อเลยละกัน
หลายจังหวัดเลยค่ะอย่างที่หัดใหญ่สงขลาเนี่ย
ตอนนี้เขาก็เตรียมที่จะปิดถนนย่านการค้า
จะตั้งเวทีเพราะว่าคืนนี้จัดงานใหญ่

ก็พึงพอใจมาตรการรักษาความปลอดภัย

โดยพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า

ในการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ซึ่งทางจังหวัดขอนแก่นนะคะมีการปิดถนนศรีจันทร์เพื่อจัดงาน
แล้วก็คาดว่าจะมีประชาชนมาร่วมงานมากกว่าหนึ่งแสนคน
ขณะที่ทางด้านพลตำรวจโทสุรชัย ควรเดชคุป

ก็ได้บรรยายสรุปความพร้อมของการจัดพื้นที่รักษาความปลอดภัย
โดยมีกำลังตำรวจทั้งในเครื่องแบบแล้วก็นอกเครื่องแบบแบบนี้นะคะ
รวมถึงยังมีทหารกว่า ห้าร้อย นาย
คอยดูแลเรื่องของความปลอดภัยตลอดทั้งงาน
แล้วก็มีการเตรียมกล้องวงจรปิดกว่า ยี่สิบ ตัว
ติดตั้งในพื้นที่จัดงานด้วยค่ะ
ส่วนทางด้านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

ก็บอกว่าเรื่องนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นห่วงเรื่องของการจัดงานในพื้นที่ทั้ง สิบสอง จังหวัด

จะมีการก่อเหตุป่วนในพื้นที่จัดงานค่ะ
พี ดี ซี มาใช้ ซึ่งจะสามารถตรวจสอบบุคคลที่เคยต้องโทษหรือมีหมายจับมานะครับ เราสามารถที่จะดำเนินการตรงนี้ได้สรุปแล้วในภาพรวม
เนี่ยทำด้วยความเรียบร้อย ด้วยความ มั่นใจเชื่อว่าเหตุการณ์คงจะเป็นด้วยความเรียบร้อยตามที่ทางรัฐบาลได้ให้ กำหนด
ไว้แล้วรวมทั้งทางท่านรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ที่ได้กำชับสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ให้ดำเนินการ ซึ่งตรงนี้ทางท่านผบตร.
ส่วนทางด้านของนายสมศักดิ์คณาคำ

บอกแบบนี้นะคะว่ากระทรวงมหาดไทย
กำหนดเวลาเปิดจุดผ่านแดนถาวรสะพานข้ามแม่น้ำสายแห่งที่หนึ่ง

กำหนดเดิมเนี่ยเปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสามทุ่ม
แต่ว่าด้วยทางอำเภอแม่สายจัดงานเขาดาวสามแผ่นดิน สองพัน
ที่จุดนี้ก็เพื่อส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยว
เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

ตั้งแต่หกโมงครึ่งของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ไปจนถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในเวลาตีสองค่ะ
ส่วนทางใต้ไปดูกันต่อ
บรรยากาศการท่องเที่ยวในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
เมื่อวานเริ่มมีการปิดถนนเสน่หานุสร
แล้วก็ถนนนิพัฒน์อุทิศสามย่านการค้าการท่องเที่ยวใจกลางเมืองหาดใหญ่

ก็มีการตั้งเวทีตั้งเต็นต์ออกร้านจำหน่ายสินค้า
รวมไปถึงตกแต่งสถานที่ต้อนรับปีใหม่กันแล้ว

ก็จะมีตำรวจคอยตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยตลอดเวลา
โดยวัตถุที่ห้ามนำเข้าก็ประทัดพลุอาวุธ
ของมีคมต่างที่สามารถนำไปทำร้ายบุคคลอื่นได้
ก็หวังใจว่าคืนนี้จะเป็นเขาดาวน์อย่างปลอดภัยนะครับ